ข่าวต่อไปนี้นะคะขออภัยคุณผู้ชมที่รับประทานอาหารเช้ากันด้วยนะคะ
เป็นเรื่องของแมลงสาบเจ้าสัตว์ที่มันกวนใจมนุษย์อยู่ตลอดเวลานี่นะคะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่มันบินค่ะ
ดิฉันจะบอกว่าดิฉันชาเลนส์ตัวเองมากในการอ่านข่าวนี้นะคะ

แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเหมือนดิฉันเลยค่ะ
แล้วเขาบอกเขาจะต้องจัดการเขาไปซื้อยาฉีดพ่นนะคะ
เอามาฉีดเพราะว่าเขารู้ว่ารังมันอยู่ไหน
คุณฉีดเข้าไปในรังมาเลยผลสรุปคือออกมาจากรังไงคะจะรออะไรล่ะคะ
ออกมาบินว่อนเต็มไปหมดวิ่งเล่นกันสนุกสนาน
ตัวสองตัวเหรอหรือยังไง ไม่ค่ะนี่แหละค่ะเห็นทั้งหมดนะคะ จะเป็น
จะไปทำลายมัน โดนซะเอง ไม่ค่ะ มันจะมาทำลายเรานี่แหละนะคะ
นี่เป็นภาพแมลงสาปค่ะตายบ้างมีชีวิตอยู่บ้างเห็นไหมคะ
มันบินอยู่ทุกที่แล้วมันก็ไปตกอยู่ในขันน้ำบ้างในอ่างน้ำบ้างนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่ามันเกลื่อนทุกมุมบ้านเขาบอกแบบนี้นะคะ
ภาพนี้ผู้ชายคนหนึ่งเขาเอามาโพสต์ไว้แล้วก็เล่าประสบการณ์เปิดศึกกับแมงสาบ
เขาบอกว่าตัวเขากับเพื่อนวางแผนไปจู่โจมรังแมลงสาป
ไปซื้อผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงยี่ห้อหนึ่งเป็นลักษณะของการฉีดพ่น
เขาเอาไปฉีดเลยค่ะฉีดเข้าไปในรังของแมงสาบ
เขาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้แหละฉีดเข้าไปเลย มา อืม
ลงสาบส่วนหนึ่งมันตายอยู่ในรังแต่แมลงสาบบางส่วนมันหนีตายไงคะ
แตกฮือออกมาจากรังเลยค่ะมีทั้งบินมีทั้งคลาน
เขาบอกน่าสยดสยองมากเขาก็หนีเข้าห้องนอนนะ
เพราะว่ารังมันไม่ได้อยู่ในห้องนอนเขาก็วิ่งหนีเข้าห้องนอน
ถามว่าแมงสาบมันไปได้ทุกที่ค่ะ รอดไหมล่ะ
ไม่รอดค่ะมันลอดเข้าใต้ประตูไงคะ
เข้าไปหาเลยแล้วก็บินทั่วห้องนอนเลย
เขาบอกว่าสิ่งที่ทำได้คือต้องนอนคลุมโปงเป็นเกราะกำบัง
แล้วก็ระแวงทั้งคืนจนถึงเช้าค่ะผู้โพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้เขาบอกว่าทางที่ดีที่สุดนะ
เกี่ยวจากการสู้กับมันคืออย่าไปสู้กับพวกมันเลย
เพราะเราน่ะสู้ไม่ได้มันเยอะจริงจริงงานนี้นะคะ
เขาบอกว่าชาวเน็ตก็เห็นกันบางคนก็สยดสยอง
โดยเฉพาะคนที่กลัวเนี่ยนะคะบางคนก็ขำ
เขาบอกมันเยอะจริงเยอะตามที่คนโพสต์บอกจริงนะคะ
บางส่วนเขาก็แนะนำใช้วิธีอื่นสิกาวดักมันก็มี
หรือว่าคลื่นเสียงไงที่เป็นลักษณะเอาไปติดปลั๊กซื้อมาสิไปซื้อมาใช้

ถ้ามันเยอะขนาดนั้นย้ายบ้านหนีดีกว่าให้น้องเขาอยู่
ที่เขาซื้อมามันก็ได้ผลนะเพราะมันก็ตายเกลื่อนไปหมดเลย
มันก็ตายแต่กว่ามันจะตายมันออกมาตาย
เออสรุปว่ายืนงงในดงแมลงสาป
นอนห่มผ้าห่มเอาไว้ไม่ให้มันบินใส่นะครับน่ากลัวเหมือนกัน